อันนี้ก็เป็นเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นคู่อริ
มีปัญหาท้าทายกันดิฉันน่ะแปลกใจอย่างหนึ่งนะ
โซเชียลมันเป็นสังคมที่เราควรจะเอาไว้โพสต์เรื่องราว
ชื่นชมคนอื่นเวลาเราเห็นเขามีดีมีอะไร
แต่มันกลายมาเป็นจุดก่อเหตุตรงที่ว่า
ไปโพสต์ท้าทายกันค่ะ
แล้วการโพสต์ท้าทายกันผ่านทางโลกออนไลน์
นำมาสู่การยิงกันในชีวิตจริง
คุณแล้วการยิงกันไม่ใช่ว่าโดนคู่อรินะ
มือปืนจะยิงคู่อริดันโดนลุงแท้ๆของตัวเองตายค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีค่ะ

กลุ่มคู่อริโดยเฉพาะสองคนที่เขามีปัญหากัน
คนที่เป็นมือปืนเนี่ยชื่อนายวิศนุภูมิมาหรือในเบิร์ตค่ะ
เป็นคนก่อเหตุนะคะอายุยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นเอง
ไปก่อเหตุยิงในทนโตอาจอายุสี่สิบ

แล้วในทนเนี่ยเป็นลุงของมือปืนนั่นแหละ ครับ
ถามว่าจริงแล้วเขาจะยิงลุงเหรอเปล่าเลย
ลุงแค่เป็นหนึ่งคนที่ยื่นมือมาช่วยไกล่เกลี่ยปัญหาระหว่างตัว
ในเบิร์ตกับอีกคนนึงคือในฟิล์ม
ฟิล์มนี่แหละคือคนที่อาจจะถูกยิงนะคะ
ตอนแรกแต่เขาดันบาดเจ็บ
คือไม่ได้ถึงขั้นเสียชีวิตแต่คนที่เสียชีวิตคือลุงของมือปืน
ในฟิล์มเนี่ยอายุยี่สิบสองปีชื่อจริงนายกิติกรนะคะ
บาดเจ็บนะคะก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หลังวัดเนินพระงามค่ะที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี
ตอนเที่ยงนะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นี่เอง
เบิร์ตเนี่ยให้การแบบนี้เบิร์ตคือมือปืนนะคะ
บอกว่าผมเนี่ยกับฟิล์มเนี่ยมีปัญหาขัดแย้งกันมานานแล้ว
แล้วมีการโพสต์ข้อความท้าทายด่าตอบโต้กันผ่านทางเฟซบุ๊กเนี่ยแหละ
วันเกิดเหตุ ตัวในฟิล์มที่เป็นคู่อริผมเนี่ย
มากับพวกแปดคนเขาจะขี่มอเตอร์ไซค์มากันเป็นแก๊ง
แล้วจะไปงานแต่งในหมู่บ้านแล้วหมู่บ้านนั้นมันอยู่ตรงหมู่บ้านผม
จังหวะขี่รถผ่านหน้าบ้านผมเท่านั้นแหละคือลุงผมอะในโทนคนตายอะ
คือขี่รถมาตามกลุ่มในฟิล์มไปเพราะรู้ว่าผมมีปัญหากันในฟิล์ม
ก็เลยจะเรียกไปไกล่เกลี่ยพูดคุยกัน ยังไม่ทันได้อะไรเขาก็ยอมรับนะ
เขาก็นั่งรถกระบะตามไปกะจะไปพูดคุยแต่ไปชักปืนลูกซองยิงใส่นายฟิล์ม
แต่หลบหนีไปแต่มันไม่ได้โดนฟิล์มแบบเต็มๆดันไปโดนลุงที่ยืนอยู่ด้านหลังค่ะ
แล้วกลายเป็นว่า ลุงเสียชีวิตนะคะตั้งสติได้รีบเข้ามอบตัวกับตำรวจไปสู้คดีนะคะ
ทีนี้ตำรวจบอกว่าใช้แผนใช้เวลาในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ยใช้เวลาประมาณสิบนาทีเองเพราะต้องรีบ
ก็กลัวว่าเดี๋ยวทางด้านของตัวผู้ก่อเหตุจะโดนรุมทำร้าย
คุมตัวในเบิร์ตกลับขึ้นโรงพักไปที่สภ.เมืองกาญจนบุรี
ดำเนินคดีในข้อหาความผิดร่วมกันฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่า
แล้วคนขับกระบะที่เป็นคนพาเบิร์ตหนีหลังที่จากในเบิร์ตก่อเหตุ
ตอนนี้ก็ต้องเรียกตัวมาสอบสวนด้วยนะคะดำเนินคดีเหมือนกันค่ะ